แสดงว่าเนื้อเพลงที่คุณหนุ่ยร้องไปทั้งหมด

ช่วยกันชี้

ร้องได้

เนื้อเพลงที่คุณหนุ่ยร้องไป

เมื่อสักครู่นี้ถูกต้องทั้งหมด

เมื่อสักครู่นี้ถูกต้องทั้งหมด

ร้องตอนจบต้องอย่างนี้นะใช่
เมื่อไม่ได้นะค่ะนี่

อะไรพูดถึงเมียนี่
เสียวและอะไรกัน พี่

เวลาคุยกับเมียนี่เมียคัน

ไปเข้าใต้เตียง ครับผมเฮ้ย

ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย คุณป๋า

เลย จริง

เมื่อสักครู่นี้ถูกต้องทั้งหมด

นั่ง

นี่แหละใช่เราก็สนุกสนานกัน

เพลงที่สาม

อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

รู้เลยเหรอฮะ เข้าทาง รู้

จะได้บอกเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
เขาจะได้นึกออกว่าอ๋อเพลงนี้เพลงนี้นั่นเอง
น้ำส้มลองบอกทางบ้านที่เพลงนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
เป็นเพลงของศิลปินต้นฉบับ เจ้าพ่อเพลงหวาน
เจ้าพ่อเพลงหวานสันติลุนเพ
ดวงต้องมา
เพลงที่เอื้อนเยอะเนื้อเยอะก็เป็นห่วงพี่หนุ่ย
กลัวจะเอื้อนเกินแล้วร้องเนื้อไม่ทัน

มีเอื้อนด้วยแต่ว่าคุณหนุ่ยเนี่ยบ้านเขาก็มี
คุณพ่อเป็นหมอทำขวัญอาจจะแหล่เรืออะไรพอได้นะ
คิดว่าพี่หนุ่ยน่าจะร้องได้ค่ะมองดูน่าจะเข้าทางเขาค่ะเพลงหวาน

เป็นไงครับเพลงนี้คุณหนุ่ยก็เคยร้องให้ฟังไหมฮะ

แหมไม่ต้อง
คุณภรรยาบอกว่าไม่ต้องใช้ล็อกตัวช่วยนะ
เพราะฉะนั้นก็ตรองดูถ้าใช้เนี่ย

ถามผมสักคำไหม ถามสักคำไหม

คุณหนุ่ยครับ จะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่น เล่นนะครับเล่นแน่นอน
เล่นเพลงที่สามนะครับ

ตอนนี้คุณหนุ่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
แม้แต่แผ่นเดียวมีสิทธิ์ใช้ทั้งหมดสามแผ่นป้ายด้วยกันนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้ ไม่ใช้

เป็นรูปแบบของความมั่นใจ
ก็คือเลือกที่จะเล่นและไม่ใช้ตัวช่วย
เหมือนกันครับแต่กลัวมันจะไปเจอเปลี่ยนเพลงหรือมันข้ามไปเลยก็เสียดาย เสียดาย เอาเป็นว่า เพราะว่าก็พอร้องได้อยู่
ตอนนี้ไม่ใช้ตัวช่วยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อเลยนะครับคุณหนุ่ย ต้องร้องให้ถูกต้องหมดนะครับแล้วก็ร้องไปจนกว่าเพลงจะจบ นะฮะพร้อมนะครับคุณหนุ่ย ถ้าพร้อมแล้ว
สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ ขอให้โชคดี
ดีๆนะ ให้ฉันตายก่อน
ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่
ชีวิตฉันก็คงไม่ยากไม่ยังไม่เยิง
เมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอกช้ำ
ให้ฉันตายก่อนเถิดนา
อย่าให้ต้องมา โดนรัก กระนำ
ดูหรือใจก่อนเคยสัญญา
ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร
ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็นสอง
จึงต้องมนมองเพราะรักคุณ หมดใจ
ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย
ไม่นึกว่าใจของคุณไม่เคยเพียงพอ
ให้ฉันตายก่อนเอาบุญ
ก่อนที่ใจคุณจะมีรัก
ต่อ ถึงใจจะเคยแข็งแรง
คงแข็งไม่พอเฝ้ารอเห็นคุณ
เพลงนี้ คีย์ได้ตามต้องการไหม คีย์นี้พอดีเลย ได้ มดมาเลย ได้ไหมคะ ได้ครับ ได้ครับ
เลยนะครับก็หวานจริงนะครับสมชื่อ
มดมา มดได้ยินเพลงนี้บอกโอ๊ยมา มดมาเลยนะครับ
เป็นเพลงที่เรียกว่าออดอ้อนนะฮะออดอ้อนจริง
ร้องไปแล้วคุณหนุ่ยจากห้าสิบ ห้าสิบนี่เป็นเท่าไหร่แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ
อีกสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเผื่อไว้ ในเรื่องของ เผื่อไว้ครับ
มีท่อนไหนมีท่อนไหนที่กลัวที่สุด

เราสับสนตื่นเต้นนะเนาะคุณป่าเนอะ
จริงนะใครไม่มาอยู่นี่ไม่รู้นะ
นี่ร้องไปด้วยเขาเรียกว่าอัตโนมัติ
ไม่กล้าลืมตาเลยครับมองนึกเนื้ออย่างเดียว

เพลงหวานแบบนี้นะฮะลองมาถามคุณวิทย์ดีกว่า
คุณวิทย์ฟังคุณหนุ่ยร้องไปแล้วเนี่ย

หน้าเราเหมือนกลุ่มความลับของใครไว้เยอะมากมาย

แล้วก็เรียกผมบอกมากินข้าวกินปลา
ผมก็ไปดูปุ๊บเมียทอดไข่ทอดมาให้จาน
ก็แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่น่าโกหกกันอะ เออ

นอนน้อยเหรอ พี่ บอกวิธีให้เมื่อคืนนี้พี่ก็นอนน้อยจริงๆนอนน้อยนอน น้อย

เดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปนอนแปดคนจะได้นอนเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง

มาดูกันเลยนะครับว่าคุณหนุ่ยจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิด
แบบ เอ
สำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณหนุ่ยร้อง
คุณหนุ่ย
ร้อง ร้องได้